สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หลังมีการชุมนุมประท้วงมาตรการล็อกดาวน์ทั่วสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ในรัฐเวอร์จิเนีย แคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก โคโลราโด แอริโซนา และเวอร์มอนต์ก็ได้ออกมาแสดงพลังตอบโต้แล้วค่ะ
โดยกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ได้สวมชุดกาวและหน้ากากอนามัยออกมาเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมบนท้องถนนที่บางคนถืออาวุธปืนด้วย
พร้อมเรียกร้องให้ผู้ว่าการรัฐทั่วประเทศดำเนินมาตรการล็อกดาวน์ต่อไปค่ะ
และยังได้พยายามชี้แจงกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยว่าควรคำนึงถึงชีวิตของตนเองและผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นแนวหน้าต่อสู้โควิด สิบเก้า มากกว่าจะมองแค่ผลประโยชน์ส่วนตนและปัญหาเศรษฐกิจเพียงด้านเดียว
เพราะปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกายังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีผู้ติดเชื้อสะสมรวมถึง แปดแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ราย และเสียชีวิตสะสม สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ศพค่ะ
ข้ามมาที่ฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะ หลังจากเป็นหนึ่งในเพียงไม่กี่ประเทศที่ไม่ยอมใช้มาตรการล็อกดาวน์ในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ล่าสุดสวีเดนกำลังเผชิญหน้ากับภาวะวิกฤตค่ะซึ่งมีผู้เสียชีวิตสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองศพและติดเชื้อหกร้อยแปดสิบสองรายในวันเดียว
ทำให้ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ศพ และติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นหกพันสี่ รายค่ะ
แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะกับประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงในแถบสแกนดิเนเวียที่ยอมใช้มาตรการล็อกดาวน์
ทำให้เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขของสวีเดนออกมาเตือนว่าหากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงเป็นไปเช่นนี้
ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมประชากรในกรุงสต๊อกโฮมซึ่งเป็นเมืองหลวงของสวีเดน
จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากถึง หนึ่งในสาม ค่ะ
โดยที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลสวีเดนยังคงเชื่อมั่นว่าไม่มีความจำเป็นต้องนำมาตรการล็อกดาวน์มาบังคับใช้
เว้นระยะห่างทางสังคมนั้นสามารถสร้างผลดีในระยะยาวมากกว่าการบังคับฝืนใจประชาชนให้ต้องปฏิบัติตามค่ะ
ด้วยเหตุนี้ผับบาร์ร้านอาหารร้านค้าสถานที่สาธารณะและโรงเรียนในสวีเดน
จึงยังคงเปิดให้บริการตามปกติรวมถึงไม่มีการบังคับห้ามรวมกลุ่มของประชาชนด้วยค่ะ
ต่อกันที่เรื่องราวดราม่าที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในอังกฤษกันนะคะ
ซึ่งเป็นสนามบินที่ได้ชื่อว่ามีการจราจรทางอากาศหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
โดยหนึ่งในนั้นนะคะเป็นอดีตทหารผ่านศึกมีอายุมากถึงแปดสิบห้าปีค่ะ
คุณปู่ไม้วัย แปดสิบห้า ปี อดีตทหารผ่านศึกของกองทัพแคนาดา
รับถึงสาเหตุที่ต้องใช้สนามบินเป็นที่หลับนอนแห่งใหม่เกือบสามสัปดาห์ว่า
กระบวนการยื่นขอสัญชาติอังกฤษกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา
ในช่วงเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดพอดิบพอดี
ทำให้สถานะการเข้าเมืองของเขาเกิดปัญหาจนถูกสั่งให้ออกจากที่พักชั่วคราวค่ะ
ซึ่งคุณปู่ไม้ยังเล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะว่า
แต่ก็ค่อยทยอยออกไปแล้วค่ะหลังจากหาที่พักชั่วคราวได้
แต่สำหรับตัวคุณปู่เองคงไม่สามารถทำเช่นนั้นเพราะยังไม่ได้รับสัญชาติอังกฤษค่ะ
และอาจจะด้วยอายุมากเกินไปจึงไม่มีใครอยากให้ความช่วยเหลือ
ปัจจุบันนะคะคุณปู่ไม้เอาชีวิตรอดในสนามบินฮิตโรด้วยการออกไปซื้ออาหารได้เอ็ดมารับประทาน
และใช้กาต้มน้ำที่พกมาเองต้มชาดื่มโดยมีเพียงกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ติดตัวเท่านั้นค่ะ
สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยในภาพรวมก็มีแนวโน้มลดลงแล้วนะคะ
โดยวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ สิบสาม ราย สะสมรวม สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ศพ สะสมรวม ห้าสิบ ศพค่ะ
ซึ่งคุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบค ยังคงเน้นย้ำเช่นเดิมค่ะ
ก่อนออกนอกบ้านให้คิดเสมอว่ามีความสุ่มเสี่ยงติดเชื้อนำพาหะกลับสู่คนในบ้าน
ดังนั้นควรสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าล้างมือให้สะอาดทุกครั้งและเป็นไปได้
ถ้าไม่ใช่กิจกรรมที่จำเป็นอยู่บ้านดีที่สุดค่ะ
ปิดท้ายวันนี้เราแวะไปดูวงการบันเทิงในช่วงที่โลกกำลังต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า กันสักนิด
ชาวบลิ้งก็แห่รีทวิตตอบรับกันอย่างท่วมท้น
โดยหนึ่งในเมนชั่นได้เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า
แต่เดิมมีกำหนดปล่อยในวันที่ สิบ เมษายนค่ะ

ยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายที่แน่ชัด
แต่แฟนเพลงทั่วโลกก็เชื่อมั่นว่า

สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง